ในช่วงบ่ายวันนี้จะมีการแถลงข่าว
เรื่องของการแก้ไขปัญหาของเจ๊ติ๋มทีวีภูด้วยนะครับ
ที่ไปยื่นหนังสือกับกศชนะครับ
นางพันธิพาสกุลชัยหรือว่าเจ๊ติ๋มทีวีภู
ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยทีวีภูจำกัด
และบริษัทไทยทีวีจำกัดบอกว่า
บ่ายสามโมงวันนี้จะจัดแถลงข่าวกับเรื่องที่เข้าไปยื่นหนังสือ
ต่อเลขาธิการกศธชนะครับ
เพื่อสอบถามรายละเอียดตามคำสั่งของหัวหน้าคอสช.
กับเรื่องของมาตรการแก้ไขปัญหาการประกอบกิจการโทรทัศ
และกิจการโทรคมนาคมตามมาตรา สี่สิบ
ในส่วนของช่องไทยทีวีแล้วก็ช่องโลก้า
นายสืบศักดิ์สืบพักดีนักวิจัยด้านโทรคมนาคม

ออกมาคัดค้านและเรียกร้องบอกว่า
ในกรณีของช่องไทยทีวีกับโลก้า
ไม่สามารถจะเทียบเคียงกับช่องอื่นได้

มีการยื่นหนังสือถึงที่ประชุมกศช.
เพื่อขอยกเลิกใบอนุญาตประกอบกิจการทีวีทั้งสองช่อง
และยุติการออกอากาศแล้วตั้งแต่มกราคมปีห้าเก้าเป็นต้นมา
ทำให้การที่เจ๊ติ๋มจะขอรับสิทธิ์ตามมาตราสี่สิบสี่ที่เพิ่งออกมาเนี่ย
ดูจะไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการรายอื่นที่ยังคงประกอบกิจการ
บางรายต้องแบกรับภาระการขาดทุนมาต่อเนื่อง
ทั้งการเข้าสู่มาตรการดังกล่าวแล้วเนี่ย
จะใช้หลักเกณฑ์ใดในการพิจารณาให้กับทั้งสองช่องได้รับสิทธิ์
และหากได้รับสิทธิ์จะทำต่อไปอย่างไรต่อคำตัดสินของศาลปกครองกลางด้วยนะครับ